ที่ต้องตามกันต่อนั่นก็คือเรื่องของโควิด

ที่เพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน
จู่ก็มีคลัสเตอร์ใหญ่ใหม่มากคุณผู้ชม
เป็นพนักงานโรงงานไก่แปรรูป เจ็ดพัน คน
ตรวจไปแล้วเจอกว่า สามพัน ราย

ใหญ่มากเราว่าเจอหลักร้อยนี่เยอะแล้วนะคะ

เจอไป สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายจากพนักงานทั้งหมด
ครึ่ง หนึ่งได้ไหม เจ็ดร้อยหนึ่ง เอ่อ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่

คือผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ

คือมันเป็นผลมาจากการตรวจเชิงรุก
คนงานไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าว

แคมป์คนงานแปรรูปไก่ชื่อดังจังหวัดเพชรชบูรณ์
ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม

คือมีแรงงานทั้งไทยแล้วก็ต่างด้าว
ที่มาลงทะเบียนขอตรวจเชิงลุกเนี่ยนะคะ
ตัวเลขกลมรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย

เพราะว่าติดเชื้อไปแล้ว สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน
เป็นแรงงานต่างด้าวซะส่วนใหญ่เลย

แรงงานไทย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะ
แล้วที่ตรวจเจอส่วนใหญ่เนี่ย

ไม่แสดงอาการเนี่ยก็ส่งผลดี
ดีต่อผู้ที่ติดก็คือไม่อาการหนัก
แต่ว่าไม่แสดงอาการอีกนัยยะหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไง
คนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชม
คือตอนนี้มีเพียงไม่ถึงหนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่มีแสดงอาการก็คือเป็นหวัดเพียงเล็กน้อยนะคะ
ทั้งหมดยังไม่มีอาการแสดงอาการเจ็บป่วยรุนแรงสักรายเลยนะคะ
ทีนี้ทางบริษัทได้มีการกักตัวผู้ติดเชื้อทั้งหมดไว้ที่โรงพยาบาลสนาม
ซึ่งเขาก็จัดตั้งภายในบริษัทของเขานั่นแหละค่ะ
ส่วนผลการตรวจเชิงรุกสองชุมชน
ชุมชนที่อยู่ใกล้กับแคมป์คนงานดังกล่าวนะคะก็คือสองหมู่บ้าน
หมู่บ้านเขาเกรดแล้วก็หมู่บ้านลำตะเคาะเหนือนะคะ
โดยพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนถึง แปดสิบ รายด้วยกันมีการแยกกักตัวมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวไปรักษาที่ศูนย์พักคอยค่ะ
ว่าราชการจังหวัดบอกด้วยนะคะว่าโรงงานแห่งนี้ที่ผ่านมามีการ
เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเป็นอย่างดี
คนงานของโรงงานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ฟังนะ
ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มไปแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ก็คือพูดง่ายภาษาชาวบ้านเอาอยู่อะค่ะ
จะไม่แพร่เชื้อจนกระทั่งทำให้มีคนเจ็บป่วย
อาการรุนแรงหรือมีคนเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ
พนักงานที่ตรวจรอบแรกแล้วผลเป็นลบ
ก็จะต้องมีการถูกกักตัวเช่นเดียวกัน
ก็คือตรวจแบบเร็วทุกห้าวันนะคะ
นี่คือคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็ใหญ่มากที่เพชรบูรณ์ค่ะ